เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้พาคุณผู้ชมไปตามไปกับอาจารย์คทานะ
ไปเบิกเนธองค์เจ้าแม่กวนอิมนั่นเองค่ะ

ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวพากลับมาเมืองไทยนิดนึงดีกว่า
มาเช็คดวงกันดีกว่าว่า สิบสอง นักศัตริย์ในวงการบันเทิงจะเป็นใคร
เป็นยังไงกันบ้างไปติดตามกันค่ะ วงการบันเทิงโดดเด่นที่สุดเลย ปรากฏว่ากลายเป็นคือปีฉลู เพราะฉลูระกามาเสงนี่เขาเรียกว่าซาฮะ ส่วนดาราที่อยู่ในปีมะเสงจะมีการแตกลายไปทำงาน
เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีดาวมงคลคือเทียนโตหรือว่าเป็นดาวเทพโภคา
ส่วนดาราที่เกิดในปีชวด ปีมะเมีย

และที่สำคัญจะมีเกณฑ์มีครอบครัว
หรือเจอความรักแบบกระทันหันกระทันหัน
เรียกว่าฟ้าผ่าฟ้าแลบกันเลยทีเดียว
และดาราที่เกิดในปีเถาะ
ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ

รวมไปถึงเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความ
ส่วนดาราที่ต้องระมัดระวังที่สุดเลยคือเรื่องของอารมณ์และคำพูด ก็คือผู้ที่เกิดในปีละกาเอง และผู้ที่เกิดในปีวอกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ส่วนดาราที่เกิดในปีจอและปีกุลเป็นช่วงเวลาแห่งความเรืองรอง สร้างบ้านสร้างครอบครัว และรวมไปถึงมีกิจการงานที่มั่นคงมั่งคั่ง รวมไปถึงการเปิดธุรกิจใหม่ๆด้วยครับ